ติดตามกันต่อเนื่องนะครับกับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวี
วันนี้จะลงสนามเจอกับทางด้านเกาหลีใต้นะครับ

ซึ่งโค้ชด่วนเองก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ผลงานที่ออกมาถึงแม้ว่าจะชนะญี่ปุ่น สามต่อ หนึ่ง เซตนะครับ
เมื่อช่วงเช้าในการฝึกซ้อมนะครับที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาครับ
เขาใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงได้ก็จะเน้นไปที่รูปแบบที่จะใช้ในการเจอกับเกาหลีใต้นะครับ
ก็มีเรื่องการการบล็อกการเสิร์ฟแล้วก็การรับเสิร์ฟครับ
โดยโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าภูมิสอนครับก็ประกล่าวว่า
การเล่นกับญี่ปุ่นเมื่อวานเนี่ยส่วนตัวไม่พอใจนะยังต้องปรับการเล่นทั้งระบบ
มีข้อผิดพลาดเยอะครับรวมถึงความหนักแน่นนั้นยังไม่เด็ดขาดพอ
การพบกับเกาหลีใต้แน่นอนว่าประมาทไม่ได้เพราะว่าเกาหลีใต้ชนะญี่ปุ่นมาเหมือนกัน
สกอร์เท่ากันจำนวนเซตเท่ากันด้วยนะครับ ครับ
ก็เด็กใหม่เนี่ยก็ได้พูดถึงด้วยนะครับว่าถ้าอยากจะแทนรุ่นพี่ให้ได้ก็ต้องเล่นให้ได้ดีกว่านี้

ส่วนกระแสแฟนวอเล็กบอลในโลกโซเชียลนะครับก็ออกมาวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นที่ยังดูติดๆขัดๆอยู่นะครับ
ส่วนก็มองว่าไทยนั้นประมาทญี่ปุ่นชุดนี้มากเกินไป
ญี่ปุ่นชุดนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นนักกีฬาเยาวชนทั้งนั้นเลย
ก็เตรียมตัวเพื่ออนาคตสำหรับยูยี่สิบสาม ครับ ครับ
ส่วนแฟนบอลบางส่วนเนี่ยก็ชื่นชมถึงสภาพจิตใจของนักกีฬาไทยที่พัฒนาขึ้นนะครับ
สังเกตได้จากเกมที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเป็นพวกเยาวชนส่วนใหญ่ก็ถือว่า
ยังเล่นได้อย่างมั่นใจอยู่มีแค่บางคนเท่านั้นเองที่ยังต้องปรับอยู่นะครับ
ก็สำหรับในวันนี้ติดตามกันได้นะครับไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
ไปดูสถิติกันหน่อยแล้วกันในการเจอเอาขออภัยครับ
เจอกับเกาหลีใต้นะครับวันนี้เนี่ยสถิติไทยเจอกัน
กับเกาหลีใต้นับเฉพาะ เอ วี ซี ครับไทยชนะไปสามครั้งนะครับ
เกาหลีใต้ชนะไปหนึ่งครั้งก็คือในปีสองพันแปดเนี่ย
รอบแบ่งกลุ่มไทยแพ้เกาหลีไปสองต่อสามเซตนะครับแต่ว่าจากนั้นที่เหลือนะครับ
ในปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง และ สองพันสิบหก
ไทยไม่เคยแพ้เกาหลีใต้เลยนะครับในการแข่งขัน เอ วี ซี ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับติดตามให้กำลังใจกันได้ครับ
กับนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในศึกเอวีซีครับสองพันสิบแปด
ชิงอันดับหนึ่งของกลุ่มเอเลยล่ะวันนี้ไทยเจอกับเกาหลีใต้นะครับ
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบแปด
นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ